คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตึกไทยรัฐทีวีถนนวิภาวดีนะครับ
ในการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งสอสอ
เอาแบบจัดเต็มกันเลยนะครับด้วยตัวเลขล่าสุดของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตที่ได้เข้ามาณขณะนี้นะครับหกอันดับของพรรคการเมือง
ที่จะทำให้ท่านเห็นผลคะแนนจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่ขณะนี้นับคะแนนมาแล้วได้ประมาณร้อยละสี่สิบกว่า
นะครับ คะแนนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
พรรคเพื่อไทยในขณะนี้ได้จำนวนสสอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ตามมาด้วยพักพลังประชารัฐนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
และต่อมานะครับหกพรรคเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พักต่อมาที่ได้คะแนนจำนวนสสคือภูมิใจไทยนะครับหกสิบเก้านะครับ
พรรคอนาคตใหม่ห้าสิบสามนะครับพรรคประชาธิปัตย์สามสิบเก้า ชาติไทยพัฒนาได้สิบสอง
นี่เป็นตัวเลขของจำนวนสสที่คิดคำนวณจากรายงานตัวเลข
จากการนับคะแนนที่หน่วยและจังหวัดต่างที่เข้ามายังกรกต.
แต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคไหนจะได้มากหรือว่าได้น้อยหรือได้เท่านี้นะครับ
ยังต้องรอตัวเลขที่จะเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ
เพราะว่าอย่างพักประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ยถ้าดูคะแนนสามสิบเก้าสสที่ได้เนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนของคะแนนที่เข้ามาในขณะนี้
ในเขตสำคัญในจังหวัดสำคัญของเขาอาจจะยัง

เป็นทางการนะครับ ร้อยละสี่

นการนับคะแนนสอสอเขตใน

ครบ เก้าสิบห้า หรือว่า ร้อยเปอร์

เป็นแค่สสเขตนะครับยังต้องเอา

นอนว่าท่านติดตามกับไทย